ไปดูเมนูอื่นเพราะว่านี่คือเป็นเมนูของหวานใช่ไหม
จะพาไปดูเมนูของขาวเมนูเส้นที่แหมก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชม
นั่นก็คือเมนูผัดไทยค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นผัดไทยที่เสิร์ฟแบบเก๋ไก่มาก
ร้านนี้ผัดไทยส่งเครื่องอิงทาราค่ะอยู่ที่ตำบลกะไหล
อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานี่เอง ครับ

นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดมากันเยอะเลย
จากคนในร้านเนี่ยแต่งตัวชุดไทยเก๋แล้ว
เสิร์ฟค่ะคุณผู้ชมสังเกตดีจะเสิร์ฟด้วยใบตอง
เอาใบตองมาห่อพันข้างล่างวางรองจาน

อมแล้วก็ความสวยงามแบบนี้คุณดู

ใช่เพราะนอกจากบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วนะคะ
สิ่งสำคัญก็คือรสชาติแล้วก็เส้นค่ะ
รสชาติเนี่ยอร่อยทุกอย่างสดสะอาด
ส่วนเส้นผัดไทยก็มีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นกำลังดี
เต้าหู้ที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็หั่นแบบลูกเต๋าขนาดพอดีพอดีค่ะ
วัตถุดิบที่เป็นทะเลก็ใช้ของสดนะคะ

และอย่างที่บอกไปนะคะว่าการเสิร์ฟก็นี่แหละ
นุ่งโจงห่มสบาย
เสิร์ฟมาแบบไทยแบบนี้
แล้วก็ใช้ใบตองรองมีถั่วลิสงที่สะอาดป่นใหม่สดทุกวัน
เสิร์ฟมาพร้อมกับผักแบบนี้นะคะ
ใครเห็นก็โอ้โหมันทำให้บรรยากาศการทานนี้มันสดชื่นขึ้นนะคะ
แต่ถ้าใครอยากจะซื้อกลับบ้านค่ะก็ไม่ได้ใส่ถงใส่ถุงอะไรนะ

เออมันก็ยังไงอย่างน้อยก็ย่อยตามธรรมชาติได้อย่างดีนะคะ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกเปิดมาสองปีแล้วนะคะ
แต่ละวันนอกจากจะขายที่ร้านระหว่างช่วงสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแล้ว
ก็ยังมีการส่งตามออเดอร์ของลูกค้าในพื้นที่จังหวัดพังงาด้วยค่ะ
ใครอยากจะไปทานผัดไทยอร่อยได้บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ
ก็เดินทางไปทานที่ร้านได้นะ
ไปทางอำเภอตะกัวทุ่งใช้ถนนเพชรเกษมจนถึงสี่แยกอบตกะไหล
ก็เลี้ยวขวาขับมาเรื่อย
จะเห็นร้านตั้งอยู่ริมถนนเลยซึ่งเป็นร้านศูนย์อาหารหมู่บ้าน

หรือโทรไปสั่งก็ได้นะคะเขาก็จะจัดส่งให้ตามหมายเลขที่ขึ้นนี้ล่ะค่ะ
ผัดไทยทรงเครื่องอิงธารา

แบบเครื่องมันคลุกนะ
คือดิฉันชอบนะผัดไทยที่สีมันดูแบบเข้มข้นอย่างนี้
มันจะแบบถึงเครื่องแล้วคือผัดไทยอย่างที่บอกแหละว่าต่างชาติเขาก็ชื่นชอบกัน
เพราะว่ามันแบบเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นอาหารไทยที่ขึ้นชื่อด้วย
วันนี้เรานำเสนอแต่เรื่องเด็ดทั้งนั้นเลยนะว่าแต่คุณผู้ชมชอบข่าวอะไรดูอยู่ก็ส่งไลน์มาคุยกันนะ